ไปดูปัญหาคลาสสิกอีกปัญหาหนึ่งคือบ้านใกล้เรือนเคียง
ผู้ชายอายุห้าสิบปีต่อเติมบ้านแล้วจะเทพื้นด้วยปรากฏว่าผู้หญิงข้างบ้านไม่พอใจครับ
เดินเข้าไปคุยแต่คุยกันในท่าไหนไม่รู้มันออกแบบนี้
มันตีเหรอ อ๋อ ใช่ เรื่องใหญ่แล้ว เรื่องใหญ่แล้ว

ใช่ครับเหมือนที่คนในคลิปบอกเรื่องใหญ่แล้ว

ผู้ชายคนนี้เหมือนจะตบโดนหัวผู้หญิงไปหนึ่งครั้งนะ
แต่ผู้หญิงก็สู้นะ สู้ดินะฮะ
ต่างฝ่ายต่างฉุดกระชากันไปมานะครับ
โดยมีภรรยาของฝ่ายชายเข้ามาห้ามดึงสามีไว้

ระบุพิกัดด้วยว่าเกิดขึ้นในปทุมธานีฮะเอาเพื่อความกระจ่างทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับตีเหรอ
อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ในจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ไปพูดคุยกันทั้งสองฝ่าย นะเรื่อง ใหญ่แล้ว
อายุสามสิบเจ็ดปีผู้ที่ถูกตบเล่าก่อนบอกว่า
ก็เธอบอกเธอไม่มีปัญหาอะไรขอแค่อย่าทำบ้านเสาร์อาทิตย์ก็พอ
เพราะว่าเป็นวันพักผ่อนกระทั่งวันเกิดเหตุนะครับเป็นวันจันทร์นะ
กลับมาจากทำงานเห็นเพื่อนบ้านเทพื้นปูน
โมโหฮะก็เลยเดินเข้าไปต่อว่า
แล้วเกิดการกระทบกระทั่งกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
จากนั้นอีกฝ่ายเนี่ยเดินมาขอโทษเธอแต่เธอบอกว่าเธอได้รับบาดเจ็บนะฮะ
แขนถูกกระชากบอกไม่ทันแล้วขอโทษไม่ทันแล้ว

ขณะที่ในโบ้อายุห้าสิบปีผู้ชายในคลิปเล่าบอกว่า
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
คือช่างมาเทพื้นปูนแต่ยังทำไม่เสร็จ
จะทำต่อก็กลัวจะรบกวนเพื่อนบ้านก็ให้ช่างเลิกทำ
แต่ระหว่างเขานั่งกินข้าวอยู่คู่กรณีมาเรียกแล้วต่อว่า
ทำอะไรทำไมไม่บอกนี่ตะโกนเข้ามาแบบนี้
แล้วก็ด่าไม่หยุดในนี้พี่โบ้เขาอ้างนะ

เพราะตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยโดนใครด่าแบบนี้เลย

ทนต่อเสียงยั่วยุไม่ไหวก็เลย ก่อเหตุดังกล่าว ค่ะ
โอ้โห กลายเป็นโมโหหิวไป

ก็ให้เกียรติแล้วก็เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน